วันนี้ออกมาเปิดเผยตัวตนเรื่องราว

ออกมาอย่างนี้คือมันจะทำให้เรามีชีวิตรอดอย่างนี้เหรอ?
ผมก็ตายคนเดียว ตั้มเชื่อว่าตั้มตายแน่
นอนครับ โอ้โหเหมือนในหนังเลยนะคุณเอกพบ

เอางี้ก่อนผมขอเริ่มต้นก่อน
คำว่าสายตำรวจเนี่ย ทำอะไรยังไงบ้างตั้มเล่าให้ฟัง
เรื่องเกิดจากคือผมก็เคยเป็นวัยรุ่นครับใช้ยาเสพติดใช้ครับ
แล้วพอโดนจับได้ครับผมก็เลยเสนอตัวเขาทำงานให้เขาครับ
ตั้งแต่ช่วงประมาณเก้าปีที่แล้วเนี่ยครับตั้งแต่นั้นก็ทำงานเขามาตลอดเลยครับ
ทำงานให้เขาผลงานอะไรอย่างนี้ครับ

ตอนเป็นวัยรุ่นเราเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ตำรวจก็เลยบอกน้องมาเป็นสายให้พี่ดีกว่า ใช่
จะได้ไม่ต้องถูกดำเนินคดีอย่างเงี้หรอก็คือคดีผมแค่คดีเสพครับ
เขาจุดกัดเขาว่าเนี่ยตรงนี้ขายยาตรงนี้ขายยาแค่นั้นครับมันก็เลยเขาก็เลยปล่อยออกมามันเหมือนกับเรียกว่า เขาอย่างไงครับเอาตัวทำงานนะครับแลกกับการไม่โดนคดีคดีครับ แล้วก็
เขาก็ให้ไปไปเป็นสายให้เขานั่นแหละ ไป ใช่ครับ
ไปคอยชี้ว่าตรงไหนมีค้ายามีขายยา

ใครเป็นคนส่งยาเอเย่นค้ายา

ให้ตำรวจ ไอ้ย่านย่านทั้งหมดที่ที่ตั้ม ใช่ครับ
จะต้องไปทำงานให้เขาเนี่ยเป็นสายเนี่ยมันอยู่ย่านแถวไหนฮะ
พื้นที่เขาเลยครับตลาดภูเลยครับ ย่านนั้นฝั่งทนเลยครับใช่
อ่าทีนี้พอพอไปเป็นสายให้เขาแล้วอะ
มันมันทำงานในรูปแบบไหนอะไรยังไงตั้มเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
แรกก็คือ เท่าที่ผ่านมาครับก็จับมาประมาณเกือบห้าสิบกว่าเคสนะครับ
ที่ผมทำงานมานะครับคดียาเสพติดทั้งนั้นนะครับ
ห้าสิบกว่าเคสเลยเหรอ ใช่ครับแต่ว่าที่เคลียร์ส่งส่งไปจริงจริงก็ประมาณ
สามสิบได้ครับ ถ้าเรียกตังค์ก็ยี่สิบเคสที่ผ่านมาประมาณนั้นครับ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

มันก็มีช่วยแบบเอาเงินก็คือบางทียามันจำนวนเยอะครับ
เขาก็เอาเรื่องมาสองแสนลดเนี่ยยามันแสนเม็ดเหลือหกหมื่น
ก็เลยครับก็เลยเหลือหมื่นเมตรแค่ส่ง
แต่เงินก็เอาไปแล้วสองแสนก็ลดจำนวนยาไปสี่หมื่นนะครับ
เพื่อจะลดจำนวนยาเผื่อมันจะมีผลกับทางคดีอะไรอย่างนี้
ใช่ครับก็เหมือนกับว่ายาจำนวนแสนเมตรที่จับคุมมาปุ๊บ
แต่พอส่งจริงส่งหกหมื่นเมตรครับ

ได้ส่วนแบ่งอะพี่จากการทุกครั้งที่ผมให้ข่าวข้อมูล
เขาจะมีงบซื้อทิ้งด้วยพี่งบซื้อทิ้งแล้วก็
คือครั้งครั้งที่เราทำงานสำเร็จอะครับก็จะได้เงินจากตรงนี้ครับสิบเปอร์เซ็นต์
สักล้านหนึ่งผมก็ได้สักแสนหนึ่งอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ทำงานสำเร็จนั่นคือหมายถึงตีเงินพ่อค้ายานะครับ

ก็คือคำว่าทำงานสำเร็จในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเขาบอกบ่อแสยาเสพติด
แล้วตำรวจไปจับพอจับเสร็จแล้วก็ดำเนินคดีไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อะไร
ไอ้คำว่าสำเร็จของ เขาคือไปบอกเบาะแสยาเสพติดแล้วตำรวจเข้าไปจับคือต้องตีเงินอะ
จับได้เสร็จปุ๊บมารีดเงิน ทุกการรีดเงินเขาจะได้สิบเปอร์เซ็นต์จากยอดนั้น
แล้วถ้าจับจริงอะถ้าจับจริงได้อะไรไหม
มันก็เป็นแค่ค่าค่าหัวนิดหน่อยครับ ได้ความขอบคุณ
แล้วมีกฎหมายคุ้มครองไหมแบบถ้าเราเป็นสายตำรวจ
เราจะ วันหนึ่งถ้าเราเลิกเป็นสายตำรวจหรือว่าเราถูกไอ้พวกแก๊งค้ายามันไล่ตามจะฆ่าเราอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็ไม่จับเราเราทำอะไรก็ได้

คือใช่ครับว่าคือตัวเราเองไม่เป็นไรพี่
แต่ว่าพวกขายยามาตามเราอย่างเงี้ยก็มันก็
ก็คือเหมือนกับเราอยู่ในพื้นที่ถ้าเราอยู่นอกพื้นที่
เราก็เขาก็ช่วยเราไม่ได้ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี